เขาเป็นคนเสนอตัวเอาตัวมาเองว่าเขาอะถูกกับเขากี่ล้านเขาก็จ่าย เคยเคยเล่นแต่เล่นนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่กล้า
แต่นี่เขาพูดเองว่ากี่กี่ล้านก็จ่าย เราก็เลยว่าลองลองไปสักล้านหนึ่งแล้วกัน อ่าก็ถูกมา
ผมเป็นนักลงทุนอะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่
มีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเป็นหมอดู

เนื่องจากเมื่องวดสองพฤษภาคมที่ผ่านมาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะฮะ แต่
ว่าเขาไปไปเล่นหวยใต้ดินนะฮะ ถูกนะครับได้เงินเนี่ย ล้าน
กว่า แต่ไม่ได้เงินถูกเบี้ยวเงิน ก็เลยไปร้องขอความช่วย
เหลือกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะทนายรณรงค์บอกว่ามันผิดกฎหมาย
อยู่แล้วถูกกฎหมายมีแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นแต่ผู้
ชายคนนี้เขาบอกว่ายังไงเนี่ยเขาขอพลีชีพเพราะฉะนั้นวันนี้
เชิญมาพูดคุยกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ย้ำ
เตือนกันก่อนนะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นที่ถูกกฎหมาย
นะฮะเห็นไหมฮะไปเล่นหวยใต้ดินถึงเวลาไม่ได้เงินนะครับ
รับเชิญในรายการวันนี้สองท่านนะครับแน่นอนครับท่านแรก
เป็นผู้ที่มาร้องขอความช่วยเหลือกับทนายรณรงค์ก็คือ
คุณธนัทพันธ์มนตรีคูโบต้า หรือว่าเจ้าของฉายาโหนคูโบต้า
นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งทนายรณรงค์แก้วเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทนายรณรงค์นะฮะคุณธนัทพันธ์มนตรี อ่า สวัสดีครับ ครับผม
เจ้าของฉายาโหนคูโบต้า แม่เดี๋ยวคงถามมาเรื่องหวยใต้ ครับผม
ครับ ครับ คือยังไงมันผิดกฎหมายนะทนายรณรงค์ ผิดกฎหมายอยู่
แล้ว แต่เดี๋ยวต้องมาว่ากันว่าเออจะยังไงกันดี ทีนี้คุณธนัทพัน ครับ
มนตรีอันนี้คือชื่อจริงเลย ใช่ไหมฮะโหนคูโบต้ามาอย่าง ครับ
แล้วโหนคือเราเราเป็นโหนเราเป็นหมอดูเราเป็นคนดูดวงอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะดวง ชะตา ใช่ ใช่ครับคือผมเป็นคนศึกษามาตั้งแต่เคยเคย
มีความชอบในเรื่องนี้ คือเป็นคนที่บางทีก็ไปดูวันเดือนปีเกิด ของคนที่เกิดและตาย
ตอนบวช อยู่ไหนเป็นคนจังหวัดไหน ใช่ครับก็ตอน
ตอนนี้อะตอนนี้อยู่ที่แถว อ่า ก็เคยบ้านมันอยู่พระประแดง
ที่จะโดนโกงเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนอ่า
ตอนนี้ดาวประจำตัวผมคือดาวพฤหัสอยู่ในภพกระดุมพระ ครับ
ได้ตำแหน่งราชาโชค ทีนี้แต่อ่าแต่แต่ว่ามีดาวราหู
ราหูค้นทรัพย์อยู่ อยู่ที่ตำแหน่งกระดุมพระคือ
ตำแหน่งการเงิน ราหูค้นทรัพย์ ครับราหูอะไรนะราหูค้นทรัพย์เหรอ
ถึงใช่ราหูค้นทรัพย์ แต่ว่าในขณะเดียวกัน อ่า
ราหูก็ได้ตำแหน่ง เทวี อ่าทีนี้ ทีนี้ ครับ
มันก็จะทำให้ผมว่าผมก็จะอาจจะได้โชคลาภจากอ่า
เพศตรงข้ามที่ใหญ่กว่าแต่ว่า มันยังไงก็แล้วแต่ว่าอ่า
คำว่าราหูเนี่ย ที่อยู่ในภพกระดุมพระหรือคือภพการเงินเนี่ย คือ
มันคือคนทรัพย์ยังไงก็แล้วแต่คำว่าราหูอยู่ในตำแหน่งเนี้ย
มันบ่งบอกถึงว่าต้องถูกเพื่อนโกง หุ้นส่วนโกง โดนโกงแน่
แหละวิธีนี้ก็เนี่ย นี่นี่คือดูไว้ก่อนสองพฤษภาคมก่อนหรือเปล่า
ดูก่อนครับดู ครับ ก่อนงวดเกิดเหตุ โอ้แสดงว่ารู้รู้ดวงชะตาตัวเอง
อยู่แล้ว รู้ครับว่าแต่เราก็พยายาม ปิดกั้นอยู่แล้วไงแต่แค่ว่า
เราก็ อืม กั้นกั้นยังไงก็กั้นไม่อยู่ ใช่ครับมันทุกอย่างมัน มันต้อง
เกิดขึ้นแต่ว่ามันจะเบาหรือหนักลงขึ้นอยู่กับเราอีกทีหนึ่ง อะ
อ้าวทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยหวยใต้ดินทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ผิดกฎหมาย ทราบดีครับ คนไทยทุกคนทราบดีนะว่ามันคือสิ่งที่

เหรอเยอะที่สุดเท่าไหร่
บอกไม่ได้มั้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตรวจ
งั้นเอางวดที่เกิดเหตุสองพฤษภาคมสองพัน
เพราะว่าหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ออก

งวดนั้นเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือแปดสี่
ครับ นะ คุณโหนคูโบต้าซื้อเลขอะไรฮะตอนนั้น
ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าไล่กันไปแค่นี้แหละ ศูนย์หนึ่งเก้า

หมายถึงออกอะไรก็ได้
ก็ใช่ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งเก้า สลับยังไงก็ได้

แล้วมีมีพวกเลขอื่นด้วยใช่ไหม
สรุปแล้วเนี่ย เราถูก เพราะรางวัลที่หนึ่งมันออกแบบนี้

ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ ต้องได้เท่าไหร่
ต้องได้หนึ่งล้าน

หนึ่ง แสนเลยเห รอ หนึ่งแสน สี่ หมื่นห้าพันประมาณนี้ครับ

แล้วแล้วยังไงฮะพอพอเราซื้อแล้ว
เราก็ติดต่อเข้าไปว่า
ใช่ว่าผมติดต่อว่า

แต่ว่า ออกศูนย์หนึ่งเก้า แต่จะจ่ายครึ่งเดียวนะคะ คือ คนนี้คือใคร
คนที่บอกนี่แหละคนที่โกงผมนี่แหละ ถูกหวย เขาดีใจด้วยนะ
สมมุติว่าชื่อคุณเก๋ก็แล้วกัน นะ อ่า อ่า ใช่ เขา เขาคือชื่อคุณเก๋ ครับ โทรมาก็ ดีใจด้วย
พอเสร็จก็ แต่เขาบอกว่าหวยอั้นจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะ อันนี้เขา
บอกกับกับ บอกโดยตรงเลยป่ะหรือว่า ใช่แต่พอพอหวยออกแล้วไง ครับครับไม่
ไม่ก็อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันกับน้องที่เขาซื้อหวยสั่งให้ซื้อ
ให้ผมนะก็นั่งเฝ้ากับโทรศัพท์ด้วยกันนั่นแหละ หมายถึงว่าคุณธนมนตรี
เนี่ยซื้อหวยกับ คนที่เก๋แต่มีน้องสาวอยู่ด้วย ครับก็สั่งให้
สั่งให้ซื้อให้ สั่งให้ซื้อให้ผมเป็นคนบอกเลขอะตรงเนี้ยเพราะผม อ่า
ผมจะไม่ซื้อเอง ผมจะไม่ซื้อเองผมจะบอกคนนี้ซื้อตัวนี้ตรงนี้อืม
คือคือฝากเขาซื้อนั่นแหละ ไอ้ไอ้เนี่ยแชทไลน์ต่างๆพวกนี้อันนี้คือ ครับก็ฝากเขาซื้อ
ใครคุยอันนี้คือคือน้องสาวคุยหรือว่าคุณคุณธนมนตรีคุย
ครับก็น้องที่อยู่กับผมนี่นะครับ ครับ ครับ เป็นคนคุย แต่คุยกับเก๋ เก๋
ก็เก๋นี่เป็นอะไรครับเป็นเป็นเจ้ามือเลยหรือว่าเป็น เป็นน่าจะคนโดนโพย
ก็ต้องส่งต่ออีกทีหนึ่งครับแต่เขาบอกว่าเท่าไหร่ก็จ่ายเขาบอกเขาเขารู้
จักรใหญ่มากนะ ก่อนก่อนที่อ่าหวยจะออกเคยซื้อกับเขาไหมฮะ เคย
ซื้อซื้อนิดๆหน่อยๆ นิดหน่อยก็สั่งเธอแบบไม่กล้าซื้ออะเพราะดูพฤติกรรมแล้ว
ก็ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ เราดูแล้วนะ เคยแล้วเคยถูกเคยถูก
กับเขาไหม ไม่ไม่ไม่เคยถูกเพราะว่าเราปกติเราไม่ค่อยซื้อกับเขา เรา อ่า
ก็ไม่ไม่ไม่กล้าซื้ออยู่แล้วแต่นี่ว่าเราด้วยความที่เรามั่น
ใจเราหาที่ซื้อ แล้วมันมันมันน่าจะ กระจายให้หมดอะมันเหลือเจ้า
เดียวเนี่ยก็ เอาสักหน่อยวะลองเข้าเขาสักทีนะ ก็ ก็ก็กระจายหลายเจ้าแล้ว อ่าอ่า คือ
ตอนนี้ว่ามันเหลือเหลือเจ้าเนี้ย อ่าลองดูสิเขาบอกว่าถูกเท่าไหร่ก็
จ่ายเอาสิ พอออกปุ๊บติดต่อมาปั๊บ ดีใจด้วยถูกหวย แล้วแต่ว่า
จ่ายแค่ครึ่งเดียวนะเพราะเลขอั้นศูนย์หนึ่งเก้า แต่จริงๆแล้วเลขอั้นที่เขา
เขียนมาเนี่ยเขามีบอกหมดแล้วมันไม่มีที่ศูนย์หนึ่งเก้าไม่มีมีแต่หนึ่ง
เฉยๆซึ่งตามหลักแล้วแทงหวยใต้ดินเนี่ย ถ้าอั้นสองตัวสามตัวเขา
อั้น ถ้าถ้าอั้นสามตัวก็ต้องเขียนไว้ด้วยว่ามีศูนย์หนึ่งเก้าด้วย หรือศูนย์ อ๋อเลยฮะ อ่า
ด้วย อ่าแล้วเราว่ายังไงตอนนั้น เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะอั้น
ได้ไงก็ไม่ในในโพยที่เขียนมาเลขอั้นหรือเลขจ่ายครึ่งเดียวมัน
ไม่มีเลยในในโพยที่เขียนส่งมาว่าเลขนี้คุณซื้อไม่ได้นะ
เลขเนี้ยคุณได้แค่ครึ่งเดียวไม่มีบอก อันนี้คุยกับเขาก็ด้วย
การพิมพ์หรือว่าหรือว่าโทรคุยแล้ว โทรพอเขา โทรคุยกันแล้วครับ
บอกว่าอั้นนี่โทรคุยแล้ว คุยเองเลยไหมหรือว่า โทรคุยกันแล้วครับ
น้องที่เป็นผู้หญิง ก็คุยเองครับแล้วก็น้องเขาคุยด้วยครับ คุยกัน
คน สรุปแล้วเขาว่ายังไงตอนนั้น ครับ เขาบอกว่า งั้นก็เย็นนี้
พอพอหวยออกนี่เขาบอกมาเลย ใช่เพราะผมผมไปถึงสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดผมเจอ
เขาพอดีขับมอเตอร์ไซค์มาเ ขายื่นกุญแจบ้านให้ผมเลย ไปรอที่บ้านเลยอืม
ผมก็ไปรอที่บ้านผมก็แต่พอพอเขาพูดว่าเจ้ามือจ่ายครึ่งหนึ่งอะ
ตั้งแต่แรกใช่ไหมแล้วเขายินยอมว่าเออเออเออก็ได้ก็ได้ ผมมารู้สึก
ไม่มั่นใจในตัวเขาแล้วตอนนั้นอะ พี่เข้าใจไหม ก็ก็ ยังไงยังไง
หวยถูกแล้วอยู่ดีบอกว่าจ่ายครึ่งหนึ่งอะนะใช่ไหม แล้วตอนนี้ อืม
ตอนเย็นมาเจอกันเขาก็โอเคอยู่แล้วว่าจ่ายเต็มก็จ่ายเต็มแต่สิ่งที่เขาพูด
อย่ามาเฮ้ยอย่ามากินของครึ่งหนึ่งเฉยๆนี่เหรอ ใช่เหรอใช่ไหม คือ
ตอนที่คุยกันบอกว่าอั้นอ่าแต่ว่า คุณไม่ยอม เขาก็เลยบอกอั้น ใช่
เดี๋ยวมาเจอกันที่บ้าน ก็ ยอมแล้วยอมแล้ว ใช่ ก็ยอมแล้วยอมแล้วไง
มาเจอกันที่บ้านก็เลยไปหาเขาที่บ้าน มาเจอกันอยู่กลางกลาง
ซอยเขาเขาเห็นผมขับรถมาเขาก็เลยยื่น ยื่นกุญแจบ้านเขาให้
บ้านประตูบ้านเขาเปิดได้ไงเออเขาก็เปิดเข้าไปนั่ง ไม่ได้ใช่
ในบ้านนะคือนอกบ้าน ไปรอ ไปรอโอเคแล้ว หมายถึงให้เราไขกุญแจบ้านเขาแล้วก็ เข้าไปนั่งรอ
ก็เอาไปก็ไปนั่งรอครับรอเสร็จก็ ก็ไม่มีอะไรนะวันนั้น
ผมก็ไม่ได้กลับบ้านอะผมก็ ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะ กลัวจะไปกับใคร
ไม่ได้ ก็ไปกับน้องไปกับเพื่อนเพื่อนผมแหละพอก็ไปนั่งกินนู่นกินนี่
กันแหละนั่งรอสามสี่คน เออก็รอจนตอนเช้ามา เช้ามา อ่า หมายถึงรอตั้ง
แต่ค่ำยันเช้า ที่เขาให้กุญแจบ้านเราไว้อะ แล้วเขาก็ไม่ ใช่ ใช่
ได้กลับมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ อ่า อ่า เขากลับมากลับมา เขาก็มานอนอะไรปกติแล้วก็ นั่ง
กินเราก็ ก็เพื่อนเพื่อนมาก็เออเขามายินดีกับเรา บ้าน อันนี้คือบ้าน บ้านเขา
บ้านเขาแต่บ้านเขามันเป็นเป็นแบบ มี ที่นั่งโซฟงโซฟาอะไรเยอะเยอะ เราเคยไปบ้าน
เขาไหม เคยไปรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ ไปสิครับ รู้จักครับ
ค่อยไว้ใจก็เลยไม่ค่อยซื้อด้วยก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยเหรอ อ่าที ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยไว้
นี่ก็คือไปเหมือนกับไปนั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะจ่ายเงินให้
สักทีนึง ใช่เพราะว่าไม่ไว้ใจเพราะอะไรเขาเคยยืมตังค์ไปแล้ว
เขาก็ไม่คืน คืนก็คืนไม่ตรงคืนสุดท้ายก็ยกให้เฉย อ่า เท่า
ไหร่ อ่า ก็ไม่กี่พันหรอกครับ แต่ก่อนนั้นนี้ก็คือก็แฟนเขาก็ยืมยืม
ตังไป เออผมก็ให้น้องเขาโอนตังไปให้ อืม
ห้าหมื่น ให้ยืมตังค์ไปก็เขาก็ผ่อนมาแล้วล่ะแต่ก็ตังค์ก็ยังเหลือ
อยู่สองสามหมื่น อะไม่เอาเป็นว่าคืนนั้นเนี่ยเราก็นั่งรอชนพงชน
เพื่อนมานั่งคุยนั่งรอกันทั้งคืน ถึงเช้าไหม แล้วไป เช้านะครับ
เช้ามาเป็นวันที่สามใช่ไหม เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเจ้ามือบอกว่าพรุ่ง ครับ
สิบโมงพรุ่งนี้ค่อยมานะ อ่าโอเคผมต้องรออยู่หนึ่งวันผมกลับบ้านแล้วผมรอไม่ อืม
ไปดูแล้วอ้าวอยู่ทำไม ทำไมไม่ ไม่หือไม่อืออะไรเลย แล้วก็นั่งเล่นเฉย อ่า
แล้วก็มองหน้าเราก็ไม่อะไรทำไมไม่ออกบ้านมาวะผมก็รอ
ผมก็เลยว่าเอ้า สสรุปแล้ววันนั้นได้ไหม อ่า ไม่ได้ก็ก็เขา ก็เรียกกลับมาผมก็เรียกตัด
สินใจเรียกเขามาผมไปคนเดียว เอ้า ออกมาคุยกันที่มันยังไงเนี่ยรอเนี่ยเขาจะมาอะ
เมื่อไหร่สิบโมงใช่ไหมเนี่ยผมรอใกล้จะสิบโมงแล้วผมมา
ตั้งแต่แปดโมงเนี่ยมารอคุณเนี่ย อ่าไอ้คำว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นี่หมาย
ถึงว่าเจ้ามือตัวจริงเหรอหรือว่ายัง ไงเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าผมขอพักครู่ ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมามาฟังกันต่อว่ามัน
ไปถึงจุดสิ้นสุดตรงไหนที่ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้แน่ๆ ก็เลย ครับ
ต้องไปหาทนายรณรงค์ นะขอพักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ครับผม ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ อะท่านผู้ชมครับ คุยกันต่อนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับสลาก
กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเนี่ยไปแทง
หวยใต้ดินถึงเวลาเขาก็ใช่ไหมอ่าสามพฤษภาคมตกลงวันนั้นก็ไปรอ
อีกแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ก็ไปพอไปรอเสร็จก็ เขาไม่ยอมออก
มาผมก็เลยเรียกเขาออกมายังไงเนี่ยจะไปหรือยังเพราะว่าเจ้า
มือคุณนัดว่าสิบโมงต้องไปรอหน้าโรงงานเพราะเจ้ามืออยู่ใน
แล้วก็มารอเขาพอเรียกเขามาปุ๊บเขาก็เดินแบบหน้าแบบแดงๆออกมาเลย ทำเหมือนคนจะร้องไห้

ผมหนูหาเจ้าไม่เจอแล้ว เอ้าทำไมพูดอย่างเงี้ยทำอย่างงี้ได้ อืม
ยังไงอะ เออ เนี่ยจะเอาหนูไปฆ่าที่ไหนก็ได้ อ่า เออเฮ้ยไม่ได้นะทำอย่างนี้ไม่
ได้นะเก๋นะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ทางนี้ไม่ดีหรอกไม่อย่าทำเลย เรารู้นิสัย
เขาอยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นคนถ้าอย่างนี้เขาจะออกลูกแบบ
จะจะเอาของเขาละ คือสรุปแล้ววันนั้นเนี่ยก็คือเขาบอกว่าอย่าง
แล้วในใจเราคิดว่าเขา ไม่ไม่ให้จริงตามไม่ได้จริงหรือ
คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าเขาไม่ให้ เพราะว่าตั้งแต่เริ่ม
แรกแล้วเขาเพราะว่าเขามีการมาขอหนึ่งครึ่งหนึ่งกับเราแล้ว หมาย
ถึงว่า หมาย ถึงว่าเงินเงินของเราที่ถูกคือมีพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วตั้งแต่แรก
หวยใต้ดินตรงนี้เนี่ย เขาน่าจะไปได้มาแล้วจากจากเจ้าแล้วเขา ใช่
ไม่ให้เราอย่างนี้หรอ ใช่ครับแต่คือวันนั้นเขาน่าจะยังไม่
ได้รับ อ่า ได้รับแล้วครับ อ่า แล้วแล้วณปัจจุบันคิดว่าเขาได้รับไปไหม คิดว่าเป็นอย่าง
นี้ ก็เลยไปหาทนายรณรงค์ ใช่ไหมทำไมถึงตัดสินใจ ครับ ใช่ครับ
ไปหาทนายรณรงค์ ผม
ก็ได้ยินข่าวนายทนายรณรงค์พอสมควร เออเรื่องการช่วยเหลือคนที่ อืม
แบบว่า เออมีปัญหาตกทุกข์ได้ยากในบางเรื่องอะนะเขาก็ มีความเมตตา อ่า
สูงเออก็ช่วยโดยไม่ได้หวังผลอะไรก็คือช่วยผมเฉยๆก็ไม่
เรียกร้องเงินผมนะเขาท่านก็ช่วยจริง เดี๋ยวถามทนายรณรงค์หน่อย
ทนายรณรงค์ พอได้ฟังเรื่องแล้วเนี่ยเป็นยังไงฮะตอนนั้น ครับ อุ้ยมีทุกปี
ปีที่แล้วมีคนหนึ่งโดนโกงไปห้าล้าน หวยใต้ดินนี่แหละ หวยใต้ดินเออ
งั้นเราถึงได้บอกว่าเวลาคุณจะไปเล่นสลากเล่นอะไรเนี่ยที่เป็น
การพนันการเสี่ยงโชค คุณซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าไม่ไปซวย ครับ อืม
เจอลอตเตอรี่ปั๊มตาหรือเป็นลอตเตอรี่ปลอมเนี่ยคุณขึ้นเงินรางวัลได้
มันก็ มันไม่มีหลักทางกฎหมายที่จะไปเอาผิดได้ ใช่ เวลาเขา
โกงเราเนี่ยเราไปโรงพักเนี่ยเราจะไปแจ้งความถามว่าเจ้า
มือหวยฉ้อโกงก็แจ้งไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่ผู้เสียหายทาง
กฎหมาย ไปแจ้งก็ได้เป็นเบาะแสว่าเขาขายลอตเตอรี่ขายเออขาย ครับ
หวยใต้ดินให้ตำรวจดำเนินคดี แต่ตำรวจเขาจะถามกลับ อืม
เหมือนกันว่าแล้วรู้ได้ไงว่าเขาขาย ก็ผมก็เล่นเหมือนกัน ก็ผมซื้อไง โดน
สิ อ่า โดนเหมือนกัน ก็พรบการพนันคนเล่นคนจัดให้มีการ
เล่นมีความผิดทางอาญาทั้งสิ้นแต่โทษปรับมันน้อยมันปรับ
ปรึกษานี่คือปรึกษาคือต้องการตามเงินคืนหรือว่าต้องการอะไรฮะที่
ที่ไปหาทนายรณรงค์ ก็ เอ่อ ผมก็พอจะรู้ว่าโอกาสได้เงินคืนมันยาก แต่ ตอนนี้ อ่า
คือผมคาราคีรีตัวเองแล้วคือมาคือคุณกับผมมาดับเครื่องชนกันเลย
พร้อมผมผมพร้อมแล้วคือว่าคือผมเป็นการดูถูกกันเกินไป คือไม่เห็นคือ อ่า
มองข้ามกันมากเกินไป เอ่อเห็นเห็นว่าผมเป็นคน เอ่อเราพูดดีอ่อนโยนคิดว่าเราจะ
เป็นคนที่แบบว่าไม่มีอะไรไม่มี power อะไรในการที่จะจัดการในเรื่อง
ที่คุณโกง ใช่ครับ หมายหมายถึงว่าตัวคนชื่อเก๋เนี่ยเหรอเรา เราต้องการจัดการคนนี้ที่อ่าไม่ให้
เงินเรา ที่เราถูกหวยใต้ดิน อ่าก็เลยมาหาทนายรณรงค์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังทางทนาย ใช่ ใช่ครับเพราะว่า ใช่เพราะ
ทนายรณรงค์ทีนี้พอจุดประสงค์ของเขาคือคือเรื่องตรงนี้เนี่ยมันมัน มันยังไงอะ
มันสามารถทำได้ไม่ได้ยังไงหรือว่าเราบอกเขาว่ายังไงในวันนั้น คืออย่าง
แรกเลยนะครับเรื่องของการแจ้งเบาะแสเจ้ามือที่เปิดให้มีการเล่นการพนันเนี่ยครับ
สามารถแจ้งได้อยู่แล้ว แต่ว่าเขามีหลักฐานก็เป็นโพยหวยเขานั่นแหละ จะบอกว่า อืม อืม
ไม่ได้เล่นคงคงจะแปลกอะนะเขาก็จะเอาพยานส่วนนี้นะครับให้ตำรวจดำเนินคดี
ในข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนัน อันนี้คือเขาเขาต้องการอย่างนี้เหรอ เขาต้องการที่จะ
ถูกดำเนินคดีอยู่แล้วตอนนี้ ใช่ คือพร้อม พร้อมครับคือผมหนึ่งผมต้องการเงินคืน
คือถ้าไม่ได้เงินคืนก็ดำเนินคดีไป เราเราคือแค้นนั่นแหละอยู่ดีๆก็คือมาทำ
เราอย่างนี้ได้ยังไง ใช่ครับใช่ครับคือเป็นคนที่ผมเอ่อ เคยเราอุปถัมภ์ครอบครัวเขาอะ
คือไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรก็อยากทำธุรกิจอะไรมาขอเงินทุนตรงเนี้ยเราก็ให้อะเออทีนี้ว่า ครับ
เราเราก็คือว่า ลูกของเขาเนี่ยเราก็เห็นว่า เด็กอะนะเดินมาวันเกิดอะไรผมก็
ซื้อเค้กให้ เอ่อให้ตังค์ให้อะไรเหมือนลูกเราเลยเราเป็นคนที่เอาไปเอาไป เอาไป อ่า อ่า แล้ว
อย่างนี้ ไปยังไงมันต้องไปยังไงต่อก็คือ ครับ ครับ ก็เดี๋ยวในในวัน สองวันเนี่ยเขาก็จะเอาหลักฐานที่มีไปแจ้ง
ตำรวจเลยว่าใครที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน แล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีกับเขาส่งฟ้อง
ครับ อันนี้โทษเท่าไหร่ถ้าเป็นเจ้ามือ แต่เจ้ามือเนี่ยโดนหนัก เจ้ามือนี่คือโทษจำคุกหก
เดือน ถึง สาม ปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทเหมือนกัน อ่า แล้วแล้วจะถึงจำคุกไหม
ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ศาลท่านจะเมตตาก็เป็นลุ้นกันเอาเองของ
เจ้ามือ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางโหนคูโบต้า มองว่าเออเราเราอยากจะไปอย่าง
น่าจะได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ก็ก็ต้องอย่างนี้แหละครับ สุดท้ายได้ติดต่อ
เขาอีกไหมฮะหลังจากที่วันนั้นที่ว่าเขาออกมาบอกว่าร้องไห้บอก
ว่าตามเจ้ามือ ไม่ได้นะ ติดต่อครับมาติดต่อมาติดต่อเขาที่บ้าน เขาก็บอกว่า อืม
พอติดต่อเขาเสร็จก็ไปติดต่อสามีสามีเขาบอกไม่รู้เรื่อง
ผมว่าไม่รู้เรื่องได้ไงคนนอนคุยกัน อืม ผมคุณนอนคุยกันทุก
วัน คุณดูแลกัน คุณ โอ้โหก็ได้ยินข่าวว่าเขาจะไปซื้อรถ
ใหม่กันเออทีนี้ผมก็ อืม ก็คงจะเป็นเงินเราอะแหละ แต่ยังไม่ซื้อหรอกแต่อาจจะซื้อ
แล้วหรืออาจจะ ไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรสักอย่าง ทีนี้ก็คือ
เขาคิดว่าเราไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกคนเขาเขาเขาบอกกับ
คนรอบข้างนะไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นอะไรไม่เห็นทำผม
ไม่ได้ทำสามารถทำอะไรเขาได้เลย เออพอผมไปหาเขา หรือให้ อืม
คนไปตามเขาก็ พยายามจะพูดเสียงดังๆไว้ แล้วก็ยั่วเราให้
เราแบบออกลงมือลงไม้กับเขา พอเราเราไม่เราไม่สามารถที่จะ
ลงมือลงไม้ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจะผิดกฎหมายแล้วก็ เรา
ก็ชี้หน้าด่ากันก็ทำว่ากันทำอย่างนี้ได้ยังไงเออเราไม่ได้ชี้หน้าเขา
นะแต่ว่าด่ากันเนี่ยเออ แต่ผมก็ไม่ได้ด่าแบบ แบบ คุณวรนุชอะไร
พวกนี้ไม่มีครับผมครับผม ท นายรณรงค์ให้อย่างนี้เนี่ยเอาพอเอาละเขาจะแจ้ง ครับ
ความทางนั้นเหมือนที่ทนาย รณรงค์บอกใช่ไหมฮะ ศาลท่านก็อาจ ครับครับ
จะปรับหรือว่าสั่งอะไรแบบไหนยังไงทั้งสองฝ่าย เสร็จแล้วมัน ครับ
ก็จบเข้าจบตรงนั้นใช่ไหมตามหลัก ของกฎหมาย อ่าคุณก็ไม่ ใช่ครับใช่ใช่
ได้เงินอยู่ดีอะ ไม่เป็นไรขอแค่ แล้วไม่เป็นไรครับ ก็ก็ต้อง
ขอแค่ให้ได้ดำเนินคดีเขา อ่า ก็ดำเนินคดีครับ ดำเนินคดี ครับ มันมันสอน
อะไรเราบ้างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังยังจะแทงหวยใต้ดินอยู่หน่อย เอายังเอายังแทงอีกนะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอเดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูกแล้วไม่ได้เงินอีกทำไงเนี่ย แทงครับ ก็มันก็เหมือนความรัก

ใช่ ก็มีโชคตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีแล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ก็เริ่มโชคดีละ อืม
เริ่มถูกมาทีละล้านสองล้าน ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ หืม
เหรอ ใต้ดินเนี่ยเหรอ ครับ
ใช่ฮะไม่ตอนนั้นผมซื้อใต้ดินแล้วก็ถูกหวยบนดินบนดิน
ตอนนั้นมีหวยบนดินนะ ปีตั้งแต่ปีสี่เจ็ดสี่แปดสี่แปดก็ถูกเยอะสี่แปดถูกหวยทักษิณ
หวยบนดินทักษิณนะ ถูก สิบหก กรกฎาคม สี่แปด
ตอนนั้นผมถูกกับมหารวยมหารวยที่คาฟู ล้านหนึ่งแล้ว อืม
ถูกข้างนอกเจ้าอีกล้านหนึ่ง ถูกอีกสองแส

เพราะมันก็เป็นเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะหวยใต้ดินเนี่ย
ก็ครั้งแรกก็ถูกที่เอ่อคาฟู คาฟูตรง ใกล้ๆช้างสามเสียนอะ
แต่พวกพวกคนพนักงานที่ถ้าถ้าได้ได้เห็นตรงนี้ก็น่าจะจำได้ผมได้
แล้วซอยแถวซอย โรงนมตามะลิ อันนี้คือ

ซื้อหวยบนดินครับหวยบนดินแต่ก่อนมีเขียนนะ
ใบละร้อยใบละร้อย ก็ซื้อก็สี่สิบ สี่สิบกว่าใบ ใบละใบละห้าหมื่นอะ อ๋อ อืม อืม
แล้วมันมีเยอะด้วยนะเคสอย่างนี้นะทนายรณรงค์มันมีเยอะด้วยนะ

เราจะทำยังไงเราเราจะบอกกับประชาชนได้ยังไงว่าเออมัน
คืออย่าง อย่างแรกเลยคือลอตเตอรี่ใต้ดินเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้หวยใต้ดินเนี่ย เหมือนที่เขาบอกมันเป็นความรัก
เราเรามีความรักที่มันผิดกฎหมายเราก็ต้องพร้อม ที่จะเจ็บ เออ
เพราะมันฟ้องร้องกันไม่ได้ เพราะงั้นในการเล่นหวยใต้ดินเนี่ยนะครับอืม
ลองไปซื้อ แผงหวยไหมมันจะแผงลอตเตอรี่นะ ถึงราคามันอาจจะไม่ใช่ แปดสิบ บาทอืม
แต่นั่นคือไม่โดนโกงแน่นอนถ้าซื้อใบจริงๆมา อืม
แต่ส่วนตัวหวยใต้ดินเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปส่งใครอะไรยังไงบ้าง
และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยถึงมันจะอยู่คู่สังคมไทยมานาน ครับ

ใช่ฮะมันมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว ใช่
รู้ไหมว่าการการจะถูกหวยสามตัวตรงเนี่ยมันยากมาก
ยากมากบางคนเกิดมาในชีวิตไม่เคยถูกเลยนะ
ถูกยากมากใช้ใช้เวลาทั้งชีวิตในการซื้อก็ยังไม่ถูก อ่า
มันยากกว่าที่คุณพิธาจะเป็นนายกอีก

ผมต้องใช้ความพยายามเอาชนะตัวเลข เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเพื่อได้แค่ตัวเดียว
แล้วทำไมงวดนั้นไม่งวดนั้นได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไหม

ซื้อแล้วถูกไหม
มันต้องถูกหกตัวครับ ไม่ถูกสามตัว

ยากมากเพราะว่าต้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว

ไอ้สองร้อยห้าสิบคนเออแค่นั้นเอง
นี่ก็เอาไปเปรียบได้นะ มันไปเรื่องนั้นได้ยังไงเนี่ย ผมคิดอย่างเงี้ย
ไปเปรียบมันอยู่ดีมันไปเรื่องนั้นได้ยังไงเรื่องโหวตเลือกนายกเนี่ย
ก็มันมันมันยากไงครับผมว่ามัน ยากไงผมก็แค่เปรียบเฉยๆว่ามันยากอะ เออ
คือคือเชื่อว่าการซื้อ หวยของตัวเองสามตัวให้ถูกเนี่ย เออ
ยากกว่า คุณพิธาเป็นนายก โอ้โหทนายรณรงค์ยากกว่าไหม
ก็ตามตัวเลขเลยครับ ตามตัวเลขเลย ก็ตามตัวเลขอะ เอาเอาไม่เป็นไร
เอาว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ทนายรณรงค์สรุปให้แล้ว ครับ
ยังไงก็ผิดกฎหมายแต่คุณบอกคุณพร้อมพลีชีพเพราะคุณโกรธคุณแค้น
ที่คุณถูกหวยแล้วก็ไม่จ่ายเงินคุณเดี๋ยวจะไปแจ้งความ ใช่ครับ
ตัวเองก็ต้องโทษโดนดำเนินคดีนั่นแหละก็ไม่เป็นไร ยอม ครับครับ
ขอให้อีกฝั่งหนึ่งโดนดำเนินคดีด้วย ครับ นะ ดูดูดวงนี่แม่นไหม
โหนคูโบต้าเนี่ยแม่นไหม มันก็เหมือนกับว่า ผมเป็นคนดีไหม อืม
คุณถามว่าผมแม่นไหม ผมตอบไม่ได้ครับ แวดล้อมผมจะเป็นคนบอก อืม
คุณต้องไปถามคนที่เคยดูเท่านั้น มีเคยดูให้ใครบ้างผมจะได้ไปตามถามถูก
อืมแต่บิ๊กทั้งนั้นไม่กล้าเอ่ยชื่อท่านเลย อ่าแวดวงไหนแวดวงไหน
ก็ก็มีทุกแวดวงแหละครับแต่ว่า ทุกแวดแทบทุกแวดวง
นักการเมือง การเมือง ผู้สื่อ นักข่าวมีหมดอ๋อเหรอมีนักข่าวด้วยเหรอ
ครับระดับบิ๊กบิ๊กก็มี ระดับ บิ๊กบิ๊กนี่คืออะไรอ่าข้าราชการ
อย่างนี้เหรอ ตำรวจ สส ใช่ตำรวจสสบิ๊กบิ๊กระดับบิ๊กบิ๊ก
ระดับประเทศทั้งนั้นแต่ผมบอก เอ่ยชื่อท่านไม่ได้ ดา ดารานักร้องคนแวดวงบันเทิง
ครับผม ใช่ครับแต่บอกไม่ได้แต่ทุกคนรู้ครับ เหรอ ด้วยความเคารพนะ
ครับโหนโคโบต้าคุณคุณไปอยู่ที่ไหนมาทำไมผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้นี่แหละ
หลังจากที่เป็นข่าวเนี่ยไปหาทนายรณรงค์ คือ เราผมคือผมผมไม่ได้
ผมทำงานโหดนี้ก็จริงแต่ผมไม่ได้ว่าเป็นผมคือผมชอบมันผมอยู่กับมัน
ผมนอนอยู่กับมัน แต่ผมก็หาอาชีพอื่น เพราะว่าผมไม่มีรายได้จากทางด้านโหน อืม
เพราะว่าผมดูดวงผมไม่ได้เอาตังค์ เขาเนี่ย ไม่ได้ดู ไม่ ได้ดูดวงแล้วออกสื่อดังอะไรอย่างนี้ก็เลย
ก็เลยคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักมากนักอย่างเงี้ย รู้จักแค่ในแวดวงที่เข้ามาหาเรา ใช่ครับเพราะว่า
ชนชั้นสูงพวกผู้ใหญ่จะรู้จักผมเยอะ อ่า
ขอพักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้าขอฟังหน่อยเดี๋ยวกลับมาฟังหน่อย ครับ
ดูดวงการเมืองได้บ้างไหมเนี่ย ดูได้นะมีทนายดังเคยไปดูไหม ได้ได้ดูได้ครับ ก็ ไม่ไม่ไม่ครับทนายทนายผมคิดว่า
ท่านผู้ชมครับไหนก็มีโหนมีหมอดูมาทั้งที แม่แล้วถูกลอต
ตอรี่เอาไม่ใช่หวยอะลอตเตอรี่ก็ถูกอะถูกบ่อยเหลือเกินใช่ไหมทนายรณรงค์ ปกติแล้วเนี่ยไปได้เลขเด็ดมาจากไหน ครับ
หลักเลยนะครับ คือเราต้องพยายามทำบุญบ่อยๆ วันนี้กันเราไปตามหวยตามในในแต่ละที่ที่เป็นเซียนหวยอะไรมาเนี่ยอืม
ยังไงคุณก็ถูกยาก เพราะบุญคุณไม่มี คุณต้องไปเร่งสร้างใส่บาตรทำบุญทำดีเยอะๆเพราะพอบุญมันเป็นสิ่งที่ บุญคือสิ่งที่เรียกว่าสภาวะไร้น้ำหนัก
ไม่เป็นไรทำบุญทำบุญเยอะ ถ้าสภาวะได้น้ำหนักปุ๊บเนี่ยมันสามารถแปลสภาพเป็นเพื่อนที่ดีโอกาสดีๆหวยดีๆ เทวดามาบอกอะไรพวกนี้จะมีจะแปลสภาพ ไปไป
อำเภอพระสมุทรเจดีย์ แต่ท่านผู้ชมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้องมาหาทนายรณรงค์
ไปทำสังฆทานทีนี้จะขับรถกลับบ้านลืมรองเท้าไว้หน้าโบสถ์ อ่าอ่า
แต่ก่อนจะไปที่รถจะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกว่าครับ
ไอ้หนูดูหวยที่ขึ้นตรงข้างๆโบสถ์เราก็บอกผมมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วผมก็เลย ไป ไปขึ้นรถ ทีนี้ปรากฏว่าลืมรองเท้าอืม
ต้องกลับกลับมาหน้าโบสถ์ แล้วกลับมาคนเดียวคุณแม่ไม่ได้กลับมาด้วย ครับ
เป็นยังไงกลับมา รองเท้าหาย นึกว่ารองเท้าหายเออ เห็นเลยครับ ไม่ใช่ หวยขึ้นเลยตัวประมาณเนี้ย
ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน ตรงถังลงโบสถ์ สี่ห้าสอง เหรอ เราเห็นคนเดียวหรือว่าคนอื่นเห็นด้วย
ผมเห็นคนเดียวก็ผมอยู่คนเดียวตอนนั้นไม่มีใครแล้ว คือลืมแล้วไม่เจอ
ก็เลยไปซื้อ ไปสี่ห้าสอง สองล้าน โอ้โห อ่า ครับ สองล้านกว่า
ขอย้ำนะครับอย่างอื่นผิดกฎหมายนะฮะ ครับ

แต่ส่วนมากเขาจะเขาจะปกปิดอย่างนั้นแหละฮะเขา

ใช่ครับบอกบอกบอกไม่ได้ครับเพราะว่า
แล้วเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากจะไปดูดวงด้วยเนี่ยทำยังไง
ก็ติดต่อมาครับติดต่อได้

ก็เบอร์ โทรศัพท์ เอ่อของผมนะ อืม

บอกไหม บอกได้ครับก็
ไปติดต่อกันเองนะฮะไหนไหนดูซิเคยดูดวงให้ใครบ้าง โอ้นี่ คน

คือ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่มัน อ่า อ่าอ่าไม่เป็นไร

ปกติดูจากอะไรฮะดูจากอะไรถ้าเกิดจะดูดวงให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย

ครับผมก็มันมีหลายภาพนะ
นี่นี่นี่นี่ครับ นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ อ่า
อันนี้ก็เหมือนกับนั่งนั่งโต๊ะทานข้าวด้วยกัน

ยังไงกินข้าวเสร็จเขาก็ให้ดูดวงให้อย่างนี้เหรอ ครับมัน
มันมันมี ไม่ไม่รู้กี่เคส
ไหมแล้วดวงชะตาราศีเวลาดูให้เขาเสร็จแล้วแม่นไหม
เป็นไปตามที่เราเคยทำนายทายทักเขาไหม
คนที่ดูดวงกับดวงชะตากับผมเนี่ย อืม
จะไม่ดูแค่ครั้งเดียวจะย้อนกลับมาเป็นสิบครั้ง
นี่การันตีความแม่นของตัวเองว่างั้นเถอะ ผม
ผมคิดว่าผมถ้าดูครั้งละหมื่นก็ไม่แพง

เพราะว่าเพราะมันคุ้มกับสิ่งที่เขาได้กลับไป
แต่ผมไม่ได้ดูแพงอย่างนั้นที่ผมไม่ได้กินอะไรนะครับ
อ๋อไม่ได้คิด นะอันนี้แต่ ผมคิดว่าผมคิดแค่ผมคิดคิดตัวเองว่า
ถ้าคุณดูกับผมครั้งละหมื่นคุณก็คุ้มกลับไป
เพราะหลายคนจะลงทุนเนี่ย
ต้องลงทุนประมาณเป็นสิบล้าน แต่มาดูกับผม อืม
ผมดูให้ปุ๊บผมว่าอย่าไปทำเลยเดี๋ยวเจ๊ง พอเจ๊งปุ๊บ อืม

เปิดร้านพวกซูชิอะไรพวกเนี้ยเพราะอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม
รู้ไหมถ้าเขาทำอะไรเกิดขึ้น อะไร
ตอนนั้นเราเราเรา เราสิ้น อ่าเราสิ้นสิ้นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราตอนนั้นคือดับหมดเลย อ่าไม่เป็นไร อ่าทีนี้คุณ
บางทีเรา บุญเรามาถึงแล้วเขาก็ต้องให้ก็ต้องเอา

เขาให้ผมมาแล้วเนี่ย ก็ก็ให้มาแล้วเราก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้เหรอ
คนเรามันมีคนที่มีโชคทางทางผิดกฎหมายและถูกกฎหมายเออ เอาสมมติว่า สมมติว่าคนนึงวันนึงคุณคุณ เอาเหรอ
ไปนอนฝันว่าคุณโดนตำรวจจับอย่างเงี้ย แปลว่าคุณต้องซื้อใต้ อ่า
ดินแล้วคุณซื้อซื้อบนดินไม่ได้ ใช่คุณคุณก็ต้องซื้อใต้ เหรอ
ดินฮะ เคยนอนฝันว่าถูกตำรวจจับไหมทนายรณรงค์ ไม่เคยเพราะ ปกติไม่ซื้อเลยใต้ดินเนี่ยครับ ไม่ใช่
เห็นตำรวจจับผู้ร้ายไม่ใช่ตำรวจจับเรา ตำรวจจับผู้ร้ายอย่างเงี้ยแปลว่า เราจะถูก เออ ถ้าใครนอนฝันว่า
เห็นตำรวจจับผู้ร้าย อ่าแปลว่าคุณต้องถูกใต้ดินแล้วล่ะ อ๋อต้องถูก
หวย เหรอ ต้องต้องใต้ดินด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมเขาเขายึดจากอะไร ใช่ ครับ ครับ มันมัน
ก็คือประสบการณ์ของคนโบราณที่ผ่านมาแล้วก็เรามาทดสอบ
จริงไหมก็จริงอะ แล้ว ดวงชะตาต้องต้องมีโชคจากสิ่งผิด
กฎหมายอย่างเงี้ยเหรอ ก็จะมีโชคแต่ว่าให้ให้ซื้อแบบว่ามันไม่ต้องถูกกฎหมายก็
ทำได้ อ่าไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะฮะก็
แต่ก็เตือนกันไว้นะครับเดี๋ยวมันต้อง
คืออันนี้ถ้ามีอีกก็โดนอีกใช่ไหมทนายรณรงค์ไม่ ก็โดนอีก ก็โดนอีก
ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วคือถ้ามีคนไปเจอคุณซื้ออีก
ครับ หรือมีใครไปขายหวยใต้ดินอีกเขาเจออีกเขาก็ฟ้องได้ ถูก

ดูอย่างเวลาเราเห็นข่าว
มีคนออกโทรทัศน์ดูข่าวทางทีวีอะไรอย่างนี้
ถ้าเราดูจากโงเห้งของเขาอย่างนี้
ก็ดูได้ดูจริงๆแล้วคนเราดูไม่ยากดูที่ตา

แววตาจะบอกได้ว่าถึง สภาพดวงจิต
ตาคือมันเป็นสิ่งที่หลอกยากที่สุดคือ

ปาก จมูกทุกอย่างก็คือโง่เฮงอะ
บรรดานักการเมืองต่างที่ออกทีวีในขณะ
เวลาเขาถลงแถลงกันให้สัมภาษณ์กันอะไรกันเนี่ย

ยังไม่เห็นว่าใครจะได้เป็นนายกเหรอแต่เราจะได้
แต่เราจะได้นายกใช่ไหมผม

ถามว่าไม่เห็นนายกผมผมจะตอบว่าได้ไม่ได้
ครับเพราะว่า ผมเห็นแล้วว่า ดาวราหูอยู่ที่ ลัคนาอยู่ที่ราศีเมษฮะ

จนกว่าเดือนตุลาไปแล้วล่ะ เอาอย่างอย่างคุณพิธา

ถ้าประกาศรับรองสอสอเสร็จเปิดสภา
เดี๋ยวเขาเรียกประชุมกันแล้วโหวตเป็นนายกแล้วนะ
อย่างนี้ยังไม่เห็นอีกเหรอว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนเขาจะโหวตเลือกนายกกันแล้วเนี่ย
ผมมองว่า เป็นเรื่องที่ยากอยู่

ผมก็อยากให้เขาเป็นนายกก็พูดจากใจ

เวลานั้นอ่าเวลาเท่านั้นจะให้คำตอบนะฮะทนายรณรงค์ครับ
สุดท้ายช่วยเตือนอะไรประชาชนหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องนี้หวยใต้ดินเนี่ยว่าอย่าไปเล่นกันเลย
คือถ้าใครเล่นหวยใต้ดินเพราะหาซื้อง่ายแล้วหาซื้อบนดินไม่ได้เนี่ยนะครับ
เวลาโดนโกงไปแจ้งความไม่ได้แล้วจะช้ำนะครับ อ่า
ช้ำมากนะครับ เวลาเขาบอกว่าก็ไม่จ่ายอะ

เพราะงั้นนะไปซื้อผ่านทางเป๋าตังอะ

ซื้อ ถ้ามันห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ไหวนะครับ อืม
แต่สุดท้ายถ้าเกิดเอาข้อมูลที่เราเล่นหวยไปแจ้งความไปบอกตำรวจ

ทนายรณรงค์เนี่ยมาช่วยคือเรื่องเขาอยากจะแจ้งความเรื่องของคดี

วันนี้ขอบคุณทนายรณรงค์นะฮะแล้วก็คุณโหนคูเบอร์ต้าด้วย

หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับทุกผู้ชมครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด
ดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี